หมอป้าหมอไปกลับไปกิน
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน

เจ้า พระปู่พญาศรีสุโธ

เหล่านี้ให้แก่ลูกหลาน ไม่

ครั้งหน้าต้องชวน
ยาห้อง

ยากทำดินให้เฮายืน
นวยความ
กินไข่กินไข่ ฮะ

กล้วยก็ได้

กับทับทิม ไม่เป็น
เอามะม่วง
สวัสดีทุกคน
พญาเกศปู่ศรีสุโธเท

ล้านห้า
มันจะไหวเหรอ ไหว ก็มาทำงานอย่างนี้ไหวครับ มัน แผ่นดินถิ่นบาดาลที่สักการะ ลูกหลานได้บวงสรวง

เท่าไหร่เลย
ดังหลายตัวไหมพ่อ สุด
สุด สุดๆก็ยังแปดเก้าเหมือนเดิม
ก็เลขพศ
พ่อใหญ่มันนั่นหกสี่หกห้าเออหกนะ
สามหกสี่มันก็มันก็ ฮะ